ส่วนเหตุการณ์นี้ตามความคืบหน้ากันหน่อยที่กระบี่อะค่ะ
ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่ามีลูกโพสต์เฟซบุ๊ก
ว่าคุณพ่อที่ชื่อว่านายอูมาตรอายุห้าสิบห้าปี
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมหายตัวไปสี่วัน
ปรากฏว่าช่วงเช้าเมื่อวานไปเจอศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่กลางทะเล
และสภาพศพเนี่ยเครื่องแต่งกายเหมือนกับนายอูมาตเลย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตลายทหารกางเกงขายาวสีน้ำตาลครีมใส่รองเท้าผ้าใบ
ก็เลยต้องให้ภรรยาให้ลูกเนี่ยมาดูศพว่าใช่ไหมใช่ศพของนายอูมาตไหม
พอภรรยากับลูกไปดูโอ้โหร้องไห้เลยบอกใช่แน่
จำได้จำเสื้อผ้าจำเครื่องแต่งกายได้
นี่แหละศพของนายอูมาตรหวามากอายุห้าสิบห้าปีเขามีอาชีพรับซื้อน้ำยางนะคะ
พบศพลอยอยู่กลางทะเลใกล้ๆกับเกาะกูหลงหมู่สี่บ้านบ่อม่วงตำบลทรายขาวจังหวัดกระบี่
ทีนี้ค่ะ คนในครอบครัวเนี่ยเชื่อว่านี่คือศพของนายอูมาตร
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาให้ชัด
ต้องตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดให้ชัดที่โรงพยาบาลสุราธานีนะคะ
แล้วก็ต้องขยายผลเพิ่มว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายอุมาตย์
สาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่า สาเหตุการเสียชีวิตคือจมน้ำตาย
แต่จมน้ำตายอย่างไรเนี่ยอันนี้สำคัญ
เพราะว่าคนในครอบครัวบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุจมน้ำตาย
คนในครอบครัวเขาเชื่อว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
ทีนี้ต้องขยายผลเพิ่มนะคะคือเมื่อตอนเช้าเนี่ย
ตำรวจสพไซขาวก็ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
ไปดูผลตรวจพิสูจน์ล่ะค่ะว่าผู้ตายมีร่องรอยถูกทำร้ายไหม
ลูกชายกับลูกสาวก็ไปด้วยนะคะไปรอผลการพิสูจน์
นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากนิติเวศตอนประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ
แล้วก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านของผู้เสียชีวิตเลย
ทีนี้สำคัญก็คือผลชนสูตร
ผลชนสูตรระบุว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ
พอได้ผลชนะสูตรมาแบบนี้ก็ต้องขยายผลต่อว่าจมน้ำได้ยังไง
ลูกสาวค่ะนางสาวสุพัตราบอกว่า
เป็นไปไม่ได้ที่จะอุบัติเหตุจมน้ำตาย
เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นการกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
คือในตัวของพ่อเนี่ยยังมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะคะ
เครื่องสีขาวในกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายแล้วมีหน้ากากอนามัย
บอกว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าอุบัติเหตุจมน้ำ
ส่วนลูกชายค่ะนายธเนธ
ก็คิดเหมือนกันบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เชื่อว่าพ่อน่าจะถูกอุ้มฆ่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมมากกว่า
ตอนนี้เสียใจมากช็อกมากทำอะไรไม่ถูกนะคะ
ก่อนหน้านี้พ่อเคยบอกว่าถ้าวันหนึ่งพ่อตายไป
สันนิษฐานไว้เลยนะเป็นฝีมือแก๊งเงินกู้
นี่ ลูกชายบอกว่าพ่อเคยพูดเอาไว้แบบนี้
ลูกชายก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
คืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
พ่อมาเข้าฝันบอกลูกชายว่าพ่อขอโทษ
คือพ่อเนี่ยหายไปยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะ
ลูกชายบอกวันถัดมาพ่อมาเข้าฝันเลยอะ
ส่วนปมสงสัยอีกอย่างก็คือญาติสังเกตแบบนี้ค่ะ
กรามด้านซ้ายมีรอยแปลก
เหมือนกับถูกทำร้ายแต่มันก็ดูได้ยากอะนะคะ
เพราะว่าสภาพศพก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก
เป็นอะไรไปอะไรอย่างเนี้ยแกบอกว่าเออ คือ เจอพ่อครั้งแรก คือ สติสตังค์คือหัวใจมันสลายไปหมดแล้ว ทำใจไม่ได้มันโหดร้ายเกินนะพี่
จากการที่จะเจอศพพ่อ
ผมอยากให้พี่ตำรวจนะครับ
คือหาความกระจ่างให้คดีนี้ให้ผมหน่อย

ดูคือจากศพพ่อ คือมันขัดแย้ง
กับการที่ว่า ชนะสูตรศพมา

ได้ทำพิธีฝังศพตามหลักของศาสนาอิสลามนะคะ

ก็ลงพื้นที่ไปดูในบ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ

กระบะอีซูซูดีแม็กสีขาว
ทะเบียนกไก่นหนูหกสองศูนย์ห้ากระบี่

ใช้เวลาสองสามชั่วโมงอะนะคะ

ก็ลงพื้นที่ที่ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตา
จุดที่พบผู้ตายครั้งสุดท้าย

ในวันที่หายไปค่ะ

ไปเจอเบาะแสแบบนี้คุณผู้ชม

นี่คือพิกัดสุดท้ายนะคะ

เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดที่จุดนั้น

ก่อนที่จะหายตัวไป นอกจากนี้ค่ะ
จุดที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

ห่างจากบ้านประมาณเจ็ดกิโลครึ่ง

ประมาณสามทุ่มยี่สิบสองกรกฎาคม

เจ้าหน้าที่ก็นำโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ที่พบที่ตัวของผู้ตายอะค่ะ

หนี้สินจากกลุ่มเงินกู้นอกระบบ
จากบ่อนการพนันและเรื่องชู้สาวตำรวจบอกขอเวลาหน่อยวันสองวันนี้แหละ
จะมีความชัดเจนว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่
ถ้าเป็นเหตุฆาตกรรมเกิดจากสาเหตุอะไรตำรวจบอกขอเวลาสองวัน
ภรรยาของนายอุมาตย์ผู้เสียชีวิตค่ะนางบูหลัน
เปิดเผยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าหลังทำพิธีฝังศพสามีเนี่ยยังทำใจไม่ได้
เพราะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสามสิบสี่ปีอะค่ะ
อยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่ปี จากนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ที่ผ่านมาก็อยู่บ้านกับสามีกันสองคน
อยู่กันสองคนเนี่ยลูกก็ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
หลังจากนี้ก็อาจจะไปอยู่กับลูกสาวที่ภูเก็ต
ตัวภรรยาก็บอกว่าไม่เชื่อเหมือนกันนะคะว่าสามีจะจมน้ำตายเอง
ไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วย
วันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วที่ไม่ได้เห็นหน้าสามี
คือมาเจอกันก็คือเจอกันตอนที่สามีกลายเป็นศพ
นอนไม่หลับเลยตั้งแต่วันแรกที่สามีหายตัวไป
เธอก็กลัวอันตรายจากแก๊งเงินกู้ด้วย
ไม่เชื่อค่ะต้องมีคนทำร้ายค่ะ

อืม บังเขาว่ายน้ำเป็น
ไหว้ไม่เป็นเลยทะเลก็ไม่เคยไปเลย
เป็นไปไม่ได้ถ้าว่าเขาจะไปโดดน้ำทะเลเป็นไปไม่ได้
ถ้าเขาจะฆ่าตัวตายที่บ้านก็เยอะแยะไป

ก็เลยวันนั้นบอกว่าไม่ได้กลับ

รถประจำทางเขาร้องให้อยากกลับบ้าน
พอดีที่เขาทำงานเขาใจดี

อยากให้เจ้าหน้าที่ติดตาม
ยังไงมาก็เชื่อว่าบังอุมัติไม่น่าฆ่าตัวตาย ไม่ค่ะ

ถ้าฆ่าตัวตายก็อย่าไปฆ่าในน้ำทำไม
ที่บ้านก็เยอะแยะไป
เดี๋ยวฟังเสียงญาติอีกคนนึงก็คือคุณลุงของนายอูมาตนะคะ
บอกว่าตกใจมากแล้วก็สงสารมาก

คือคนในครอบครัวไม่มีใครเชื่อว่าเป็นการจมน้ำตายโดยอุบัติเหตุ
ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ
คือคนในครอบครัวทุกคนเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม รู้สึกใจหายกันเลยเนาะใจหาย สงสารมันหรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็นคนปลือเนาะ มันดีนิสัยมันดีเลยหรอ มันดีนิสัยเนาะแต่ข้างในผมไม่รู้มันนอนคิดมัน
ที่บ้านของผู้ตายวันนี้ก็มีญาติญาติมาแสดงความเสียใจนะคะ
ก็หลังจากนี้จะมีการทำบุญตามหลักของศาสนาอิสลามกันต่อ
ดังนั้นสรุปคดีนี้ก็คือชัดแล้วว่าศพที่เจอคือศพของนายอูมาตร
สาเหตุการเสียชีวิตคือจมน้ำตาย

ถ้าเป็นฆาตกรรมเกิดจากสาเหตุอะไรตำรวจบอกรอสองวัน ครับ